ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ยากแค้น ขอของคุณมารดา ท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงมา แม่จ๋าจงให้อภัย เป็นไงครับคุณโต้งช่วงท้าย
นี่ มันเป็นอย่างนั้นหรือว่ามันต้องมีมีเนื้อเพลงอะไรอีกไหมฮะ มีครับ
สะอึกหรือว่าลืมหรือว่าอะไรฮะ ไม่ไม่ลืมครับสะอึกครับผมครับคล้ายๆว่า
คิดถึงแม่มากอะไรนะครับผมครับ ครับ ใช่ เป๊กเห็นแล้วล่ะตอนร้องแล้วดันมาตรงกับชีวิต ซะได้เพลงนี้ ก็เลยมีความจุก ครับ
ก็เลยไม่ได้ร้องออกมา
คำว่าเพื่อนมันเป็นลมเข้าพอดี
ก็ร้องไปแล้วนะครับสำหรับคุณโต้ง
ในเพลงที่ห้านี้นะฮะถ้าเขาทำสำเร็จก็ได้แปดหมื่นบาทนะครับ
ถ้าไม่สำเร็จหกหมื่นที่มีอยู่
เหลือสามหมื่นบาทและจบการแข่งขัน
มาเลยครับ ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณโต้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้
ที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณโต้ง ร้อง

เป็นที่น่าเสียดายนะครับก็ไปไม่ถึงเพลงที่หก
น่าจะเป็นคำนั้นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีผิดที่อื่น

ขอแทนคุณมารดา ท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงมา
จะจงให้อภัย

ร้องไม่ครบก็ถือว่าไม่สำเร็จนะครับ

ก็เลยเกิดอาการตื้นตันและอัดอั้น
อารมณ์มันพามาจริงนะครับ
แล้วชื่อเพลงมันก็เสียดแทงหัวใจจริงนะครับ

ของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ
จากเดิมมีหกหมื่นบาทนะครับ

เหลือเงินสามหมื่นบาท

ตอนนี้การต่อสู้ของลูกชายคุณพ่อ

ผมคิดว่าคุณโต้งเข้าไปอยู่ในใจ

ตอนนี้คุณพ่ออยากจะบอกอะไร

จะบอกก็ว่าทำมาได้แค่นี้
เรียกว่ามันเป็น
เรียกว่าถือว่าเป็นปรมีดีกว่าครับ

ครับมันสุดความสามารถเหมือนกันครับ

ดีที่สุดในหัวใจเราทุกคนที่ดูพี่โต้งอยู่ค่ะ
พี่โต้งเท่มากเลยค่ะพี่โต้งค่ะ
แล้วตอนนี้คุณโต้ง
ผมอยากให้คุณโต้งฝากไปถึงคุณแม่

คุณแม่หรือญาติที่ดูชมอยู่ทางบ้านครับผม

ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ตลอดไปเช่นเดียวกัน
ยังยืนยันคำพูดเดิมครับ
สารต่อสิ่งที่เราตั้งไว้ให้แม่คือ

ท่านที่อยู่ทางบ้านอาจจะมีฝัน

หรือสิ่งที่ลำบากมากกว่าผมอีกก็มีครับหลายท่านที่ยังไม่ได้นำมาตีแผ่หรือแสดงออก นำมาเถอะครับท่านจะเก็บไว้ครับ ทีมงานยินดีโอบอุ้มรับ ท่านเป็นเครือญาติคนหนึ่งครับนำมาตีแผ่ให้คนหลายๆคนหรือรุ่นหลังๆดูครับผม
ขอฝากรายการนี้ด้วยครับผมร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ขอบคุณมากครับคุณโต๊ะครับ ร้องได้
ครับก็ขอบคุณแรงใจทุกท่านครับที่ได้ติดตามมาตลอดครับ
ตั้งแต่แรกจนวินาทีนี้ครับ ได้ครั้งนี้ครับสามหมื่นครับผม
ก็จะเอาเงินจำนวนนี้ให้คุณพ่อไปดูแลคุณแม่ครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน
แล้วก็ ทางผู้ให้โอกาสครับรายการร้องได้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
สมัครเข้ามาเยอะๆครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของลูกกระตันอยู่ทีนี้เรามาถึงนักสู้ชีวิตของเราคนต่อไป
ก็เป็นเรื่องของแม่กันบ้าง ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของคุณแม่
สะเทือนอารมณ์มากที่ยังคงมีชีวิตอยู่เพื่อลูกแล้วก็แม่ของตัวเอง
ผู้หญิงคนนี้เป็นยิ่งกว่าละครที่เราดูอยู่ทางบ้านค่ะคุณผู้ชม

โหดร้ายกับเธอมาก ส่วนจะโหดร้ายแบบไหนนั้นไปชมภาพชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ

ชื่อสุรีพรค่ะ นามสกุลขำสมวงศ์ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ อายุ สามสิบแปด ปี
ปัจจุบันนกเป็นคนตาบอดสองข้างอะนะคะ นกเป็นต้อหิน มีเชื้อไวรัส เพราะว่าเกิดจากการขยี้
เชื้อไวรัสก็ได้เข้าไปในตาดำร่วมกับต้อหิน จึงทำให้นกตาบอด ตอนนี้ก็บอดสนิทมาสิบปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านของหนูก็ยากจนมาก ในบางมื้อ ข้าวสารก็แทบจะไม่มีเลย
ส่วนตัวของนกบางครั้งนกจะออกจากบ้านไปเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะไปร้องเพลง

หาเงินเข้ามาดูแลในครอบครัวบ้าง
นกมีก้อนเนื้อที่เต้านม ผลสรุปของหมอก็ได้ออกมาว่านกเป็นมะเร็งที่เต้านม
ถึงตัดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เชื้อมันก็ยังอยู่ข้างในร่างกายของนก
เชื้อมันไม่หยุด มันกระจายไปเรื่อยๆ
หนูก็ได้แต่พูดกับตัวของหนูเองว่า เราต้องรอวันนั้น เราต้องรอวันตาย
นกยังมีห่วงอยู่ นกห่วงลูก นกห่วงแม่
ตั้งแต่เล็กหนูไม่เคยห่างจากแม่เลย
อยู่กับแม่ตลอดเวลา เมื่อก่อนแม่เป็นกระเป๋ารถเม
ไปนั่งกับแม่ที่รถตลอดค่ะ
วันหนึ่งหนูเรียนอยู่แล้ว

จากยายโทรมาบอกว่า
แม่เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะ
ก็เลยต้องออกจากโรงเรียนเพื่อมาดูแลแม่
ทำไมต้องเกิดกับแม่หนู

ทำไมแม่หนูต้องจากหนูไปเร็วขนาดนี้หรอ
หนูไม่อยากให้ถึงวันนั้น
ยังอยากมีชีวิตอยู่
ยังอยากเห็นความสำเร็จในชีวิตของลูก
แม่อยากให้รู้ว่าแม่รักลูกมาก

ถ้าแม่ตายแทนลูกได้แม่จะตาย
แม่ขอพูดกับลูกจริงๆตรงๆ

แล้วแม่ห่วงหนูมากนะลูก

วันนี้นกตั้งใจที่จะมาทำเงินรางวัล

ให้ให้เขาใช้ในวันที่หนูไม่อยู่

การร้องเพลงบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นกำลังใจให้เธอเยอะนะครับ
ตอนนี้เธอพร้อมแล้วนะครับคุณนกหญิงสาวที่มะเร็งกำลังย่ำยีทุกลมหายใจ

ตอนนี้คุณผู้ชม

ทางไทยรัฐทีวีนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แล้ววันนี้คุณนกก็มีครอบครัวมานะครับทางด้านล่างก็เป็นลูกสาว
ลูกสาวแล้วก็คุณแม่ด้วยคุณแม่ครับอยู่ทางด้านล่างสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ตรงหน้ากันเลยนะครับ ถ้าคุณนกไม่ไหว
ไหมฮะ อ่าขอเก้าอี้หน่อยครับ อยากได้ค่ะ
คุณผู้ชมคงอยากทราบเรื่องราวของคุณนกกันนะครับ ค่ะ
มันประมาณกี่เดือนครับเกือบปีหมอบอกก็คือมันแย่ลงเรื่อยใช่ค่ะ

หมอก็บอกว่าจะผ่าตัดดวงตาข้างซ้ายนะ
แต่ว่าพังผืดม่านตาหลังหนามาก
ไม่สามารถผ่าตัดได้
นกเก็บตัวอยู่ในบ้านเป็นระยะเวลา

พอเราทำใจเรื่องดวงตาเราได้แล้ว

ผ่านมาได้สิบปีกว่าหน่อยๆ
ก็ได้เจอกับมะเร็งอีก
มะเร็งที่เต้านมข้างซ้าย
แล้วตอนที่รู้นี่ก็คือไปตอนไปตรวจ
คือมันมันเจ็บแล้วมันก้อนโตมาก

เราไม่ไหวแล้วจึงบอกคนอื่น

ที่โรงพยาบาลนครปฐม
แล้วไปถึงหมอเขาตรวจเสร็จ

เป็นก้อนเนื้อร้ายคือมะเร็ง

พอคุณหมอบอกคุณนกแบบนั้น
ประโยคแรกที่ได้ยินเลยว่าเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้าย
รู้สึกยังไงกับคำนั้นตอนที่เราได้